เป็นคนเมามันก็ไม่ดี แต่พอเป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
ริ่มต้นเป็นที่รู้จักตั้งแต่อายุเพียง สิบ ปี
จากการรวมตัวของเด็กๆลิปซิงค์เล่นดนตรี
ใช้อุปกรณ์ง่ายๆเป็นเครื่องดนตรี
และที่สะดุดตาคือหนุ่มน้อยจ้ำม่ำคนนี้

มีทั้งเต้นและคำโดนๆเด็ดๆจนเป็นไวรัล

แต่ผมแต่ถ้ายากแต่ผมเป็นโคตรเซียน
จะกลับไปปอจะล่อให้เรียบนะฮะ

สองใจอะผมไม่มีแต่สองสามทีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ลีลาการเปิดเพลงและ entertain ผู้ฟังทำให้ดีเจวิวโดนใจจนเป็นที่รู้จัก
และเคยได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ จากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี
เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะมีอายุเพียง สิบเอ็ด ปีด้วย
การแจ้งข่าวเศร้าของผู้จัดการดีเจวิวอ่างทองทำให้แฟนคลับช็อก
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกระทันหันแบบนี้ เมื่อน้องประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
และหมดสติขณะนำส่งโรงพยาบาล ก่อนจะยืนยันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก
จะตายแทนได้ย่าจะตายแทนเองเลย
ข่าวการจากไปทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจ
กับครอบครัวจำนวนมาก น้องวิวก็เป็นเด็กน่ารัก

ไปไหนเราก็เตือนนะวิวอย่าขับรถเร็วนะลูก
อย่าไปโน่นไปนี่นะอยู่บ้าน
เราก็ห่วงเขารักเขามากที่สุดเลยอะ

เขาไม่เคยให้พ่อแม่เขาหรอกกินนอน
ว่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะเลย

เขาก็ติดย่าไม่ติดพ่อติดแม่เขา
ไปไหนก็แต่เขาไม่เรียกย่าเขาเรียกแม่
โปรดติดตามตอนต่อไป